สิ่งที่เราอยากนำเสนอมากคือ

มีมีอยู่ในสังคมคุณผู้ชม

เป็นคุณยายนอนโอดโอยอยู่เนี่ย

สวัสดีครับ
เดี๋ยวโทรเรียกเทศบาล

แยกเอ่ออันเนี้ยครับไฟแดง

งูโฟนนะครับ มาด่วนเลยได้ไหมครับเลือดออกเยอะมากเลยครับ ร้านอะไรนี่เลย เดี๋ยวอยู่นี่ก็เดี๋ยวรถมารับแล้ว ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด อ๋อมีมีมีรถเทศบาลมาพอดีเลยครับ

รอรออยู่ตรงนั้นก่อนครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ นี่แหละครับ
คุณผู้ชมฮะรายเดอร์ขี่มาดี
เหลือบซ้ายไปเห็นคุณยายท่านนี้ชื่อว่ายายเล็ก
นอนจมกองเลือดแบบนี้ครับ นี่จังหวะที่เขาขี่มาครับ
เห็นรถติดติดน่าจะติดไฟแดงกันอยู่ เนี่ยทางซ้ายเนี่ยจะเห็นคุณยายอยู่
ไกลตรงนั้นนะ เห็นปุ๊บ หักรถเข้าไปเลยฮะ ค่ะ
เข้าไปช่วยเหลือเพราะเอ๊ะท่านนอนหลับแต่ทำไมมีกองเลือด
เขาก็เลยสงสัยเลยขับเข้าไปดูโอ้โหคุณยายแกบาดเจ็บจริงด้วย
เหตุเกิดช่วงเช้าวันอังคารที่ผ่านมาครับที่แยกไฟแดงอุทยานหินเขางู
อำเภอเมืองราชบุรี บอกชื่อก่อนเลยรายเดอร์พลเมืองดีคนนี้
ชื่อนายนันทนัทฤทธิ์สำอาง เยี่ยมจริงๆคุณนันทนัทนะ
เขาเล่าแบบนี้เขาเนี่ยขี่รถจะไปรับอาหารส่งลูกค้า ค่ะ
ตอนจะติดไฟแดงที่แยกเขางูก็เหลือไปเห็นคุณยายคนนี้
คุณยายเขาพยายามกวักมือเรียกก็ด้วยนะ
กวักมือคือใครก็ได้เห็นยายหน่อยมาช่วยยายหน่อย
แล้วคุณนันทนัทเนี่ยเห็นครับเข้าไปดูเลี้ยวเข้าไปจอด
แล้วก็โทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าครับ หนึ่งนาทีเท่านั้นหน่วยกู้ชีพขับรถมาจอดพอดีเลย
มาช่วยประถมพยาบาลให้คุณยายส่วนตัวเขาอะหน้าที่ก็ต้องทำต่อครับ
ไปส่งอาหารให้กับลูกค้า คุณยายเขาชื่อคุณยายเล็ก
กู้ภัยก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลราชบุรีคุณยายอาการปลอดภัยแล้วครับ
ถามว่าคุณยายเป็นอะไรคุณยายไม่ได้โดนทำร้ายนะคุณผู้ชม
พอไปดูวงจรปิดหน้าร้านจะเห็นว่าคุณยายเล็กเนี่ยจริง
นั่งอยู่ที่บันไดหน้าร้านแล้วก็ ล้มฟุบหน้าคว่ำ
หน้าคุณยายไปกระแทกบันไดครับ นี่นี่จังหวะที่ล้ม ลงไปฮะ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ คุณยายล้มลงไปหน้า กระแทก เนี่ย ใช่ ฮะ เอออ๋อ อ๋อล้มไปเองใช่ไหม คะ
พอกระแทกบันไดปุ๊บก็ร่วงไปนอนกับพื้นเลยเลือดก็ไหลนอง
คุณยายจริงพยายามลุกด้วยตัวเองแล้วแต่ลุกไม่ไหวสิน่าจะเจ็บหนักอยู่
นานถึงเจ็ดนาทีครับ กว่าที่รายเดอร์เนี่ยจะมาเห็นแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาให้การช่วยเหลือ
ญาติของคุณยายเล็กบอกคุณยายเล็กเนี่ยชอบหนีออกจากบ้านมาเดินแถวอุทยานหินเขางูบ่อย
ทางบ้านก็จนปัญญาไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับ โอ้โหยังดีนะไรเดอร์คุณนันทนัทเนี่ย ค่ะ
ขับผ่านมาเห็น ต้องขอบคุณพี่จริงๆนะฮะ ใช่ถ้ามาเห็นเช้ากว่านี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะนะ
ใช่ฮะ เห็นไหมข่าวดีเนี่ยเราก็มีให้ดู